แต่ว่าข่าวแรกวันนี้ฟังฟังดูผมเชื่อว่าหลายคนคงจะไม่มีความสุขหรอก
กับเรื่องของความรักบางทีมันก็ซับซ้อนเกินกว่าสองคนขึ้นไป
พอมีคนที่สามคนที่สี่ความวุ่นวายมันก็บังเกิดขึ้นมาใช่

จริงแล้วชายหญิงคู่หนึ่งเขาเคยคบกันมาก็เป็นสามีภรรยากัน
แล้วเขาก็เลิกกันไปต่างฝ่ายต่างมีใหม่เอาผู้หญิงก็มีแฟนใหม่ผู้ชายก็มีแฟนใหม่ไปแล้ว
แต่วันดีคืนดีผู้หญิงเขาต้องการแฟนใหม่เนี่ยเอาไปเคลียร์กันกับสามีเก่าเขาเนี่ย
เขามีปัญหาค้างคาใจต้องการเคลียร์ก็พากันไป
ตัวเองก็พาแฟนใหม่ไปไปเจอกับสามีเก่าสามีเก่าก็มีผู้หญิงคนใหม่ไปแล้วนะ
แต่พอไปถึงไม่ยอมเคลียร์กันมีปากเสียงทะเลาะกันเออะโวยวายสุดท้าย
ยิงกันจนบาดเจ็บ เนี่ยฮะ อย่างที่บอกว่าพอมันเกินสองคนขึ้นไป ค่ะ โอ้
ความวุ่นวายมันก็เกิดขึ้น ใช่นี่แหละก็เลยกลายมาเป็นข่าวนี้
ผัวใหม่ปืนดุกระหน่ำยิงผัวเก่ากว่าสิบนัดเนี่ยนะคะ
โชคดีนะที่ไม่ได้เข้าจุดสำคัญแล้วก็ไม่ได้โดนใคร อืม
โดนแค่คนเจ็บเพียงคนเดียวที่ที่เท้าเนอะ โดนส้นเท้านะครับ โดนส้นเท้า
คนที่โดนยิงคือนายพัฒนวัฒน์ไตรคุ้มดันอายุสามสิบสี่ปีนะฮะ
คนนี้ถูกยิงที่บริเวณส้นเท้าด้านขวากู้ภัยก็ไปช่วยเหลือในการประถมพยาบาล
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเหตุการณ์เกิดที่จังหวัดชายภูมิครับ ค่ะ
นายพัฒนวัฒน์คนเจ็บเขาบอกแบบนี้ว่าเขาอะนะต้องการจะไปนัดเคลียร์กับอดีตภรรยาเก่า
พูดง่ายต้องการนัดเมียเก่ามาเคลียร์กันค่ะนะฮะ
แล้วก็เอาแฟนใหม่ของเมียเก่ามาด้วยเขาก็มากันสองคนแล้วฮะไปเจอกันที่ถนนคนเดินในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิแต่พอไปถึงปุ๊บยังไม่ทันเคลียร์กันเลยคุณผู้ชมเถียงกันไปเถียงกันมาโต้กันไปโต้กันมาทะเลาะกันมีปากเสียงก่อนแล้วก็ชกต่อยกันขึ้นนะสุดท้าย
มันก็ไม่จบนัดเคลียร์กันอีกรอบนึงไปเจอกันที่ท้ายหมู่บ้านที่บ้านโนนสาธรณ์จุดเกิดเหตุ
ตอนนั้นน่ะตัวเขาเนี่ยก็มีแฟนใหม่ด้วยก็พาแฟนใหม่อ่า
ขี่รถจักรยานยนต์กันไปรอท้ายหมู่บ้านอืม
มีน้องชายของตัวเขาไปด้วยก็ขี่ไปสองคันพอไปถึงจุดเกิดเหตุครับนะฮะ
ตัวของภรรยาเก่าเขาก็พาแฟนใหม่มาขับรถกระบาดตามกันมาตามประกบไม่พูดอะไรเลย
ไหนบอกจะเคลียร์ไงไม่เคลียร์ขับรถตามประกบเลยแล้วก็ชักปืนขึ้นมายิงใส่พวกเขาสิบนัดไม่ยั้ง
โชคดีกระสุนไม่โดนใครโดนเพียงส้นเท้าขวาของเขา
แล้วที่ผ่านมาเขาเคยถูกแฟนใหม่ของอดีตเมียเนี่ยยิงมาแล้วครั้งหนึ่งด้วยนะฮะ
ไปฟังเสียงคนเจ็บเล่าหน่อยครับ
ผมขับรถตามผมมาเลยเดี๋ยวมาคุยกันมาเคลียร์กันผมก็ตามไป เสร็จปั๊บตามไปเสร็จปั๊บมันจอดรถได้ยิงกับมันมันยิงอยู่ประมาณเก้านัดนัดที่เก้าไอ้โดนนี่ ครับ โดนแค่นี้ครับ เหตุก่อนหน้านี้คือคนผู้หญิงชื่อทรายอะนัดผมไป แล้วเคยไปยิงผมอยู่ตรงบ้านโพใหญ่มีอันนี้มีแจ้งเหตุผมมีใบแจ้งความเออยิงยิงเก้านัดเลย เราเราทะเลาะกันก่อน เราทะเลาะกันก่อน อยู่ด้วยเคยยิงผมรอบนึงแล้ว ผมเคยโดนรอบนึงแล้วตรงบ้านโพใหญ่
นี่คือคุณพัทรวัฒน์นะคะก็คือเป็นผัวเก่าถูกไหม
ทีนี้คุณพัทรวัฒน์เนี่ยนะเขาก็มีแฟนใหม่ด้วย
แฟนใหม่ที่บอกว่าไปด้วยกันคือนางสาวเปรมวิพาอายุสิบเจ็ดปี
ซึ่งนางสาวเปรมวิพาเขาก็เล่าให้ฟังนางสาวเปรมวิพาบอกว่า
ตัวเธอนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของนายพระรวัตร
ตอนแรกเจอกันที่ถนนคนเดินโต้เถียงจนมีเรื่องกันแล้วก็แยกย้ายกันไป
จังหวะนั้นเนี่ยนะคะทางฝั่งผัวใหม่เนี่ยเขาขับรถกระบะมา
มากับเมียเก่าของนายพัทรวัตรแล้วหลังจากนั้นเนี่ย
ผัวใหม่ก็มาจอดข้างหน้ารถเปิดกระจกแล้วก็ยิงใส่เลยนะคะ
โอ้โหยิงไปรัวไปโดนเข้าตรงนัดที่เก้า
เนอะไปโดนส้นเท้าขวานะฮะทีนี้น้องชายคนเจ็บที่เข้าไปด้วย
ชื่อว่านายประการเขาบอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยกระหน่ำยิง
เหมือนจะเอาให้ตายทุกคนนะคุณผู้ชมนะฮะ
โชคดีเหลือเกินที่กระสุนไม่โดนใครเขาสาดมาเก้านัดสิบนัด

หลังเกิดเหตุเนี่ยอดีตเมียเก่าของพี่ชายลงมาจากกระบะนะ
แล้วก็ขับรถจักรยานยนต์ของตัวเขาอะหนีไปเลยซะอย่างนั้นครับ พอไปไม่เห็นเขาปุ๊บเขาก็เลยแบบ
นัดมาตรงนี้ นัดมาตรงถนนนนสาทรที่ว่าทำไมนี้ พอพี่ผมก็พี่ผมก็ขับตามรถเขามา อ่าพอผมก็คือพอขับตามรถมาปุ๊บผมก็คือขับสวนรถกระบะมา พอขับสวนรถกระบะมาปุ๊บเขาก็รถกระบะจอดรถปุ๊บก็คือเดปืนยิงเอาเลยพี่ ยังไม่ทันได้คุยอะไรกันเลย ใช่ก็คือไม่คุยนะพี่ไม่คุยไม่ปักไม่อะไรเลย
คือว่าเขาก็ยิงปืนใส่แบบ
ทุกคนจะเอาทุกคนให้ได้ตรงนั้น กี่นัดกี่นัด สิบทั้งหมดมันเห็นว่าสิบสองนัดครับ สิบสองนัดยิงทั้งแม็กเลย หมดแม็ก อืมบอกว่าหมดแม็กเลยนะฮะสาเหตุ
คือเราก็ไม่รู้ไอ้ปัญหาผัวเมียที่เขามีกันมามันมีเรื่องอะไรบ้าง
ต้องนัดเคลียร์กันทั้งคนเก่าคนใหม่แบบนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ
ก็คงจะหนักพอสมควรถึงขั้นกับต้องยิงกันแบบนี้
หลังเกิดเรื่องตำรวจสภเมืองชายภูมิก็เข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับ
ไปเจอปลอกกระสุนเก้ามมตกอยู่นะเกลือดเลยนะ
ก็ตรงกันกับที่น้องชายเล่าเพราะว่าไปเจอสิบสองปลอก
ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะฮะไม่ใช่เก้าหรือสิบนะเป็นสิบสองนะครับ
โดยชุดสืบสวนสพชัยภูมิก็จะลงพื้นที่ไปหาบ่อแสผู้ก่อเหตุ
ตอนนี้ทราบชื่อแล้วว่าเป็นใคร เพราะว่าก็ไม่ยากหรอกเห็นหน้าค่าตาอยู่แล้ว
แล้วก็ไม่รู้ว่าเมียเก่าเขามีส่วนเกี่ยวข้อง
ในการที่ส่งเสริมให้มีการก่อเหตุแบบนี้หรือเปล่านะครับ
นี่แหละโอ้โหเลยกลายเป็นพาดหัวแบบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่บนหน้าจอตอนนี้เนี่ยนะคะ
เรื่องราวของความรักคุณผู้ชมพอมันมีมากกว่าสองแล้ว